นะฮะ แต่ดูข่าวนี้ก่อนมากำลังดูว่ามีข่าวอะไรบ้าง สร้างคฤหาสน์
คุณจะดูแต่โตโน่ถอดเสื้อเลยคุณ

หนักกว่ากูแล้วเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนใครร้อง
ไงรู้เลยอ๊อฟปองศักดิ์ป่ะ อยู่กับผู้ชายมา ทำไม

ซื้ออะไรให้หมดเฮ้ยไอ้ออฟก็ให้เงินเข้าไปใหญ่
เออให้ใหญ่เลยให้ไปสุดฤทธิ์สุดเดชเลย ผลปรากฏว่าไป ให้ไปสุดฤทธิ์สุดเดชเลย สรุป

พูดแล้วใช่ไหม เสียใจมาก แต่ก็ตอนนั้นข่าวมัน
ไม่ได้ละเอียดขนาดนี้คือทุกอย่างปลอมหมดเลยนะทุกวัน
นางบอกนางไม่เอาแล้วพี่หนูหนูเข็ดแล้ว
แต่หนูไม่รู้ว่ามันจะเข็ดได้อีกนานแค่ไหน

เจ็บว่ะ พอง
คุณนายอ้ำเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดกระตันยู
แต่อ้ำนี่แม่ก็ยังเก็บเงินให้อยู่จนถึงทุกวันนี้

นางก็ให้แม่เก็บตั้งแต่นางเป็นดาราใหม่จนถึงวันนี้
ล่าสุดนางสร้างคฤหาสสุดหรูด้วยนะ
คนที่โพสต์ก็คือเอสุภาชัย เอเนี่ย โพสต์ภาพบ้านหลังใหญ่ อีกแล้ว

แต่งานนี้เรียกว่าบ้านหลังใหญ่เฉยไม่ได้

ภาพเดียวเนี่ยก็เห็นได้ถึงความอลังการงานสร้างของบ้านนี้
จนถึงเรียกได้ว่าเออคฤหาสน์

ซื้อในโครงการ น่าจะไปแล้วนะ ซื้อซื้อในโครงการ คุณนายเมเฟื่องไปยัง
เหมือนบ้าน บ้านโอภักจิราหมดไปเท่าไหร่ละ
บ้านโอเฉพาะสร้างอย่างเดียวตอนนี้หกสิบล้าน

วุ้นเส้นวุ้นเส้นชาคิดน่ะ
ทำไปทำมาบ้านเนี่ยจะทะลุเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เนี่ย อืม
ทะลุไปแล้วมั้ง ช่วยกันก็มีตังค์ก็ทำไป
ใช่ไหม คุณหนุ่มเมื่อไหร่จะเริ่มทำบ้าน นี่เดี๋ยวว่า

เมียเก็บไงเมียไม่ให้ ไม่มีไม่มี

โตโน่โพสต์จมลงดินเพราะคำคน
หลังจากที่มีกระแสข่าวนะฮะ
ฉายาออกมานะครับคุณโตโน่ก็ได้ฉายาไปนะฮะ

หลังจากนั้นไม่นานก็ไอจีคุณโตโน่ก็มีการโพสต์ออกมานะครับ ว่า
แล้วก็เขียนเข้าไปในนั้นบอกว่า
อะไรนะตายเพราะอะไรนะอะไรนะขอขึ้นอีกทีสิ
ไม่ทำอะไรก็โดนถึงจะทำก็โดนอย่างนี้เหรอ?
ไม่ใช่คำคนอะไรเมื่อกี้
จมเพราะคำคนอะจมลงเพราะจมลงดินเพราะคำคน

จมลงดินเพราะคำคนทีนี้นักข่าวก็เลยไปตีประเด็นว่า

คำพูดของสื่ออันนี้หรือเปล่า

ก็นี่ไงแต่เขาก็ไปตีเป็นประเด็นไง
เพลงไปเอาเพลงของอำพลลำพูนมา

อยากจะเป็นคนดีคนหนึ่งในสังคม
แต่มันจมลงดินเพียงเพราะ

ร้องสิ ร้องไม่ อะแองจี้ร้องอะ

อยากจะเป็นคนดีคนหนึ่งในสังคม เข้าใจได้

ก็คงจะแบบว่าโพสต์เป็นเนื้อเพลงของเขาอะเนาะ
ถูกไหมฮะแต่ทีนี้คนเขาก็ไปจับประเด็น
ไงว่าแล้วคือทำไมถึงจับอันนี้มาเขียน

นกเนี่ยนะบินขี้เรียดล่าไปเยอะแล้ว
ยังไม่ชั่วเท่าแก บาปยังไม่เท่าที่คุณมีเลย
อีหนุ่มหนุ่มเอ้ยบาปที่หนุ่มทำเนี่ยนะ
มันเหมือนกับเม็ดกวดเม็ดทรายในมหาสมุทรเลยแหละ
หนุ่มชั่วจริงอ่านข่าว

รัก ของอะไรอะสวยดี
ของอะไรอะ สีม่วงสีม่วงสีม่วงสีม่วง

พุทธกับพุทธกับออนว่ะ
ทำไมล่ะ อู้ตายน่ารักจังเลยอะ

ก็ต้องขอขอบคุณนะที่นึกถึงนะ
ก็เขาบอกอย่างนี้เลยเดี๋ยวสิ้นปีนี้
เห็นแล้วเรารับได้

เดี๋ยวสิ้นปีนี้เขาจะไป
ฉลองปีใหม่ในกวนเพื่อนนะ

ที่เกาหลีแต่
เขาก็ชวน ชวนคุณเหรอ?
แฟนฉันไปด้วย อ๋อชวนน้องพุทธไปด้วย
ชวนน้องพุทธไปด้วยแล้วก็บอกว่า
ก็ยังไม่รู้จะไปไม่ไปแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรู้เองแหละ

เพราะ แหมเดี๋ยวนี้สื่อเสริมมี

ก็นี่ไงคู่จิ้นฟินไม่ลง
ขอบคุณที่คิดถึงนะคะน้องเขาบอกค่ะ
เราคิดถึงแฟนคุณมากเลย

นภาเราคิดถึงแฟนคุณมากเลยงงงไปหมดแล้วเนี่ย

เจมส์จิเนี่ยตอนนี้ขนลุกติดโผล่ผู้ชายหน้าจูบ
นะเมินคนไม่อินละครคู่กับคิมเบอร์รี่
นางล่าสุดนางเล่นละครคู่กับคิมเบอร์รี่

ใช่ไหมฮะ เรื่องอะไรอะ อืม บ่วง หงส์ บ่วง หง ของคุณ น่ะบ่วงกรรม บ่วง หงมามาลีมาทำใหม่บ่วงหงมาทำใหม่ โอ้โหหนุ่มของเธอน่ะบ่วงผูกคอให้ตายอะนะดีแล้วนะฮะคือเจมส์จิเนี่ยตอนนี้แต่มันก็น่ารักจริงๆไม่แปลกที่เขาจะติดโผ
ถ้าสมมุติผู้ชายในสายตาคุณ
ว่าใครน่าจะติดผัวผู้ชายหน้าจูบ

ป้องนวัด อู้อย่าพูด
ต้องยกเขาไว้นั่นสามีฉันนะ

ความรู้สึกทางเพศพี่ม้ายังเหลืออยู่เหรอ?

ก็แบบก็สามีฉันจริง

เอาหน้าอีพวกนี้ติดติดติดติดไปให้หมด

เจมส์จินะฮะคุณพุทธ
แฟนพี่ม้านะครับมีคุณเคนธิรเดช

คุณหมากนะคุณบี้คุณมาริโอ
คุณบี้นี่ผู้ชายหน้า หน้าจูบบี้นี่ไงเรา นี่คือหน้าจูบหมดบี้สุกิจเหรอ หมากโอเค
เขาไปถามเจมส์จิเคยมีคนบอกบ้างไหมว่าปากเรามีเสน่
หน้าจูบไม่เคยนะครับแล้วก็หัวเราะอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ไอ้เจมส์หัวเราะ

ฟนคลับตบปาก คือเอามันไม่ได้แบบมันจะเหมือนกับมันก็น่ารักของมันอีก
แบบนึงอะเขาก็รู้กันอยู่อะว่าเวลาตอบอะก็ไม่เคยนะครับอย่างเงี้ยเหรอ แล้วไงอีกเอาเอาให้จบสักที ตั้งแต่เกิดมาเนี้ย
เป็นครั้งแรกที่ได้ยินคำนี้เพิ่งกลับจาก
ปุ่นเป็นไงบ้างช่วงนี้ไปญี่ปุ่นหลายรอบมากเพราะว่าไปถ่ายรายการด้วย
ไปทำนู่นทำนี่ด้วยก็สนุกดีฟีดแบ็คก็ดีคนรู้จักเยอะ
เริ่มมีสื่อให้ความสนใจมากขึ้นก็มีการถ่ายลงหนังสือ
แล้วก็มีการไปเดินแฟชั่นโชว์กับแบรนด์ดังแล้วนะฮะ
จริงเหรอรู้สึกไปเอาดีทางนั้นแล้วเหรอ?
เห็นเขาไปเดินกับโยชินะ โยชิยามาโมโต้
ได้ไหมพี่หนุ่มหยุดเดี๋ยวจะเครื่องให้นะเดี๋ยวก่อนนะ
คุณจะคุยกับโทรศัพท์ผมทำไม แล้วก็จะไปร่วมงานกับทางนั้นหรือเปล่า
ตอนนี้อยู่ในช่วงเตรียมงานแล้วก็เมษาจะดูอีกทีนึงว่าจะไปหรือเปล่า
ว่าอนาคตจะโกอินเตอร์ไหมก็ยังอยู่ประเทศไทยเนี่ยแหละครับ

เห็นว่าจะเล่นละครคู่กับคิมเบอร์รี่

ยังไม่ได้ฟิตติ้งเลยครับปีหน้าก็คงจะได้ดูกัน

เรื่องของป้าแจ๋วเองของเขาเอง
โอ้โหกว่าจะเสร็จเครียดแทนป้าแจ๋วมาก

ว่าไปวันนี้ขึ้นรบกวนซะหน่อยนะนี่
มีช่องวันกับช่องแปดอยู่ด้วยกันเลย

คุณอย่าเรียกคำว่าคุณเฮียคุณต้องพูดพ่อฮอ

ไม่เคยให้ความร่วมมือกับบริษัททำไมคุณอยู่กับเขา เนี่ยเขา ทำไม
จัดงานเขาดาวเขาขนศิลปินไป เออไปเรียกเขาพ่อทำไม คุณอย่าหน้าด้านอย่างนี้คุณอย่าไปเล่นหน้า พ่อ เขาไม่ได้บอกให้ผม

มากกี้จะดันป๊อกไปเล่นละคร
นะ มากกี้ดัน โอ เคเขาเป็นนักร้องอยู่ ไม่ ไม่แต่เนี่ย คุณ ก็เล่นก็เห็น มี มีละครกับ เหมือนกับไปเล่นละครคู่กันใช่ไหมมีนักข่าวสัมภาษณ์เขา แต่ไม่ใช่นะ ไม่ค่อยมีใคร

เขากำลังรับสมัครบางทีคนยังมาไม่ทันก็

วันนี้คุณสะสิน

คุณอะไร สินทวีเว้ยอีบ้า ทวีสิน
มีสีน้ำใบเตย อ๋อเหรออ๋อเหรอ

ตั้งแต่นางยอมรับทุกอย่างว่าเออนางไปไป

ตั้งแต่แรกก็เป็นคนทั่วไปไป สมัคร ที่ไหนเนี่ยหมอลักษณ์ชอบไหม
หมอลักษณ์ชอบไหม หมอลักษณ์เขาถือศิลป์เธอ

จริงหรือเปล่าไม่ยอมดูดวงนะบอกตัวเองปีนี้นี่ชงหมอลักษณ์

เอาอย่างนี้เดี๋ยวช่วงปีใหม่เดี๋ยวเราจะเชิญหมอลักษณ์มาที่นี่

เดี๋ยวชวนผมไปเที่ยวอีก
บอกถือศิลป์ไปเที่ยว
อะไร พวกนี้ประหลาด
ขอให้ดูคืนนี้ครับสามทุ่มสี่สิบห้ากับท็อกทะลุดาว
ชีวิตของนางบอกเปลี่ยนไปตั้งแต่ทำหน้าอกมาพี่
คือนางก็เดินสายประกวดนางงามมาเนี่ย
หมอลักษณ์ต้องเอาความลับแบบหลบซ่อนด้วยใช่ไหม
ใช่ก็เลยถามว่ากินกับกิจหรือเปล่า
บอกไม่ใช่เขามาจากบางสะพานเหมือนกันเขามาจากประจวบ เออเขามาจากประจวบ
มันมีเลสไนยังไงก็ไม่รู้แปลก พวกนี้นี่ ต้องลากัน อังกฤษ นะ แต่แล้วก็ยังไงรู้ไหม ทำไม
แฟนมาในรายการโอ้ อาจารย์รักของ
ขึ้นด่าใหญ่แล้วคนนี้ไม่ดูแล้วดวงเดิงนั่งด่าไง ฮะด่าใหญ่โอ๊ยตัวแค่นี้ทำไมเพิ่งเข้าวงการจะมามีดู ด่าอะไร
สรุปไอ้ที่ดูดวงก็สนุกแล้ว
ไปดูอาจารย์ลักษณ์ด่านางว่าสนุกขนาดไหน
คืนนี้สามทุ่มสี่สิบห้านาทีกับท้องทะลุดาวนะฮะ

รอคุณอยู่สำหรับภาคใต้ว่าตอนนี้เป็นยังไง

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ